ในซีซั่นนี้โดยนายพาทิตสุภพงศ์
เลขาธิการสมาคมเปิดเผยว่า
ทางสมาคมได้พยายามหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับทุกฝ่าย
เรื่องต้นทำหนังสือสอบถามไปยังสโมสรสมาชิก

โมสรต่างนั้นพร้อมที่จะแข่งขันในสถานการณ์แบบนี้

ว่ามูลค่าสิทธิประโยชน์นั้นจะมีการปรับลดเท่าไหร่นะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ขั้นตอนก็คือจะหารือกับสโมสร
มีความต้องการจะลงแข่งขันในรูปแบบใดที่เหมาะสมที่สุด
เช่นการแข่งขันให้จบระดูการภายเดือนธันวาคมปีนี้
แต่ว่าต้องแข่งขันทุกสามวันนะครับ

ถ้าเกิดบอลไทยลีกนั้นกลับมาแข่งก่อนสิบสองกันยายน
ก็จะไม่มีนักเตะต่างชาติที่สามารถเดินทางกลับมาสมทบกับทีมได้ทัน

สมาคมนะครับยังมีความจำเป็นวางแผนการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทย

ก็จำเป็นต้องให้ประโยชน์ลงตัวกับทุกฝ่ายให้ได้ครับ